ร้องได้ให้ล้าน มา
ไปดื่มน้ำดื่มท่ากันกลับมาได้แล้วครับคุณผู้ชม

อันดับนะครับนักสู้ชีวิตเสียงไพร้อเราผ่านไปแล้วสิบ

ตั้งแต่อันดับสิบถึงอันดับที่ห้าเนี่ยบอกได้เลยว่าก็เพราะอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นนะอันดับที่เหลือคุณผู้ชม
ไปเอาน้ำเปล่ามาวางได้เลยแล้วไม่ต้องใส่น้ำหวานนะคะ
เดี๋ยวกินผสมกับเสียงเพลงเนี่ยหวานเจี๊ยบคุณผู้ชม
โอ้โห ไม่ใช่เพราะธรรมดา
บางคนเนี่ยร้องออกไปแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าเข้าตาแมวมอง
นี่ยืนจนหัวเข่าเปื่อยแล้วทำไมเขาไม่มองเป๊กมั่ง
แมวไม่มองแมวเมิน
ใช่ แต่โชคดีสุด็อกยังหอนให้บ้างเป็นบางครั้ง
แต่ว่าอย่าสนใจเรื่องของเป๊กเลยค่ะมันเป็นแค่น้ำจิ้ม
แต่ว่าหัวใจหลักเนี่ยอยู่ที่ผู้เข้าแข่งขันเสียงหวานของคุณป่านี่แหละ
อะถ้าไม่เชื่ออย่าหาว่าเมาส์ไปดูค่ะคุณผู้ชม

อันดับที่สี่น้องครู
ตั้งแต่จำความได้คือเกิดมา
ก็ พิการ นะครับก็แขนขาใช้การไม่ได้ พอ พิการ ครับ
จำความได้เราฝึกทำอะไรเป็นอย่างแรกด้วยตัวเอง
เขียนหนังสือโดยใช้ปาก
เคยคุยถามแม่ว่าเออแม่ผมวาดรูปได้ยังไง
แม่ก็บอกว่าผมก็นอนกลิ้งไปเห็นปากกาดินสอ
ก็ใช้ปากคาบตอนอายุสามขวบนะครับ
คาบเสร็จแล้วก็ใช้เขียนกำแพง
ในความพิการแต่เด็กก็คือเด็กใช่ไหมคะคุณแม่

ทีนี้ครูก็เริ่มใช้ปากทำอะไรมาหลายอย่างด้วยตัวเอง
ทานข้าว วาดรูป เขียนหนังสือ ทานข้าว วาดรูป เขียนหนังสือ
ใช้การวาดรูปหาเลี้ยงคุณแม่แล้วก็น้องด้วย

จริงก็มันอยู่ที่การฝึกฝนผมไม่ได้เก่งมาตั้งแต่เกิดหรอกค่ะ
เพราะกว่าจะเก่งได้ก็ใช้เวลานานครับ
เป็นเกือบสิบปียี่สิบ
ปีอย่างเงี้ย ใช่ สิบปียี่สิบ ปี

ว้าว
แล้วสองรูปนี้ใช้เวลาเท่ากันไหม

คือพี่เป๊กใช้ประมาณ ยี่สิบ นาที
แสดงว่าสวยมาตรฐานวัดได้เร็ว

เอ๊ะ ทำไมของคุณป๋าหนุ่มนานจัง ทำไมนานอะ คิดหนักเพราะว่าเขาบอกว่า
การที่เราจะวาดคนที่แบบหน้าตาดีอย่างนี้
มันไม่ใช่แบบนั้น
มันไม่ใช่แบบนั้น เพราะว่ารูปภาพของพี่เป๊กอะ
มันอยู่ในสมองแล้วก็อยู่ในหัวผมตลอดเวลา
ดเดียวเดียวได้ในทางเล ลมพัด
ลมเพลอยมาไกล
เป็นแค่ขอนไม้ไม่มีทิศทาง
ประคองตัวเองไปเงาเงา
กลางคืนเหน็บหนาวจนใจจะพัง
ไม่เหลือความหวังอะไรเลย
วันหนึ่งน้องสาวลอยคอมา มือเจ้าไขว่คว้าค้อนไม้เอาไว้
เพียงว่างในใจพยุงให้ลอย
อยากส่งให้เธอไปถึงฝัน พื้นดินทางนั้นยังรอคอย
แรงเหลืออยู่น้อยจะไปอย่างไร
หากมีเรือสักลำแล่นมา
ก็ขอให้เธออย่าช้าขึ้นเรือนั้นไป
เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้
ต่อให้รักเจ้ามากเพียงไหน
ผุพังไป พึ่งพาก็ได้ไม่นาน
เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้
ก็ลอยคอให้เพียงข้ามวัน
แต่ฟังฝัน ขอเพียงให้เรือพาเจ้าไป อันดับที่สาม
พี่สินอนันต์ เพียงพี่ได้พบสบตา
น้องมาเที่ยวที่วสก.
นางฟ้าคงจำแรงมาล่อ
ใจพี่จอแม่นวลละอไฟฝัน
ใจบึงไปถึงที่รัก
สองเราฝากฝากใจรักผูกพัน
เพียงหนึ่งเดือนที่เลื่อนจากกัน
ไหว วัน
เจ้ามีคู่มั่นประคอง
เห็นไหมครับคุณผู้ชม อันดับที่ห้า สี่แล้วก็

สุดยอด อย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลย ขอจดเอาไปเล่นที่อื่น อันนี้อันนี้ก็ไม่ได้คิดเอง
จำจากคุณเท่งเถิดเทิง แม่คือ

ใครที่อยากสนับสนุนน้องต่อ
ชีวิตก็ช่วยสนับสนุนเพลงของน้องด้วยก็แล้วกัน
เรียกว่า จุดไครแม็กซ์ของเรื่องเข้ามาทุกที
ก็คืออันดับสองแล้วก็อันดับที่หนึ่ง

ท่านผู้ชมครับและก็ถึงเวลา

เขาบอกให้เล่นใหญ่เล่นใหญ่

แล้ววินาทีที่ทุกท่านรอคอย

ถ้าสมมุติว่าท่านผู้ชมภาคเหนือ

และตอนนี้เราก็จะมาทราบกันถึงว่า

จริงจ้า นี่เป็นใครเนี่ย
อ้าวนี่ไงมีหน้าม้า

จินตลา จินตลาพูนลาบ

โอ้โห
แหมได้ทีนี่เต็มที่เลยนะ

อันดับที่สองและอันดับที่หนึ่ง

คุณหมาเนี่ยทำไมถึงเชื่อในความฝัน
ว่าทำไมเรามีฝันแล้วเราจะทำตามฝันได้หรือเปล่า

มันไม่มีเหมือนกับว่าไม่มีอะไรมากระตุ้นเราครับ

คืออยากจะได้อยากจะได้บ้าน

เพราะเวลาที่เราเราจากไปแล้วเนี่ย

บ้านที่อยู่เป็นยังไงครับพี่หมานะตอนนี้
มันก็อยู่ได้ครับถ้ามันโซมครับ

คลื่นซัดทุกวันมีผลกระทบอะไรกับตัวบ้านบ้างคะ

เอียงนะครับเริ่มมีอาการสั่นนะครับ
ก็คือเสาที่เป็นต่อหม้อเนี่ย

มันซ่อมทีนึงก็ถ้าเราใช้ไม้
มันก็สามสี่หมื่นครับถ้ามันอยู่ได้ราวสองสามปี
แต่ถ้าเป็นปูนก็จะได้จบไปซะทีเดียว
ถ้าเป็นปูนเนี่ยพี่หมาคิดว่าจะอยู่ได้กี่ปีคะ

อยู่ได้ประมาณเป็นร้อยปีก็ได้ครับ

ความหวังว่าถ้าได้เป็นปูนเนี่ย
ลูกเมียก็จะอยู่สบายหลับอย่างสนิทว่างั้น

ครับ รู้สึกหวาดระแวงมากครับ

เสาในบริเวณบ้านนี้ต้องใช้กี่ต้น

ต้องเยอะนะฮะ ต้องซอยใช้ทีครับ
มหน่อย ลองเอื้อมมือค่อยๆก็เอื้อมไม่ถึง
อยากจะแปลงร่างเป็นแมลงผู้พึ่ง
แปลงได้จะบินไปคลึง
เคล้าเจ้าบัวตูมบัวบาน
อันดับที่หนึ่งป้าอีท
จงภูมิใจเธอที่เกิดเป็นไทย
ไม่เป็นทาสใคร และมีน้ำใจล้นปริ่ม
ทั่วโลกกล่าวขานขนานนาม
ให้ว่าสยามเมืองยิ้ม
เราควรกระยิมถึงความดีงาม
คนเย็นใจซื่อได้ชื่อว่าไทย
ร้อนมาจากไหน ชาติไทยไม่เคยห่วงห้าม
ข้ามเขตข้ามของถิ่นน้ำคุณ
มาพึ่งใบบุญเมืองสยาม
เรายิ้มรับตามที่ท่านต้องการ
รื่องชื่อลือนาม
สยามมีแต่น้ำใจ
ขอเตือนท่านผู้อาศัย
อย่าทำอะไรให้ใครร้าวราน
คนไทยใจซื่อเขาถือแต่โบราณกาล
แค่เพียงข้าวสุกหนึ่งจาน
ใครลืมของท่าน นั่นแน่ ละคุณ

ร้องกันจับไมค์

เคยประกวดร้องเพลงปีพศ
แล้วชนะเลิศหัวหน้าวงลูกทุ่งหมอหล่อ
ลูกทุ่งหมอหล่อนี่เป็นวงดนตรีประจำมหาวิทยาลัยรามคำแหง

ดิฉันขอออกนอกวงคุณสองคนเชิญเลยค่ะ
คือช่วงนั้นผมก็เรียนอยู่ที่รามคำแหง

คุณอีทได้เป็นนักร้องของวงดนตรีประจำ
มหาวิทยาลัยรามคำแหงคือลูกทุ่งลูกทุ่งหมอหล่อ

พิธีกร คือ
ไม่เรียนหนังสือไปเป็นโฆษก

เราจำเขาได้นะเพราะเขาเป็นดาราด้วย

ตอนนั้นปีสองหกสองเจ็ดผมน่าจะอยู่ประมาณปีสองปี๓
แต่ว่าผมมาเริ่มเล่นหนังปีสองสองแปด สองแปดสองเก้าแล้ว ใช่
พี่อีทนะตอนนั้นร้องกับใครบ้างฮะ
แข่งกันตกสองร้อยคนนะ

เป็นสุดยอดของนักสู้ชีวิตจริงเลยนะคะคุณป่า

ถ้าคุณผู้ชมสนใจอยากเข้าไปคุยกับทีมงาน

เข้าไปที่เพจร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะคะ

ก็เป็นช่วงดีที่เรามอบให้กับคุณผู้ชมนะครับ
จากนี้ก็ไปพบกับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตปกติกันได้นะครับ

มาสู้ชีวิตให้คุณผู้ชมได้พบกันนะครับ

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้ สิบแปดนาฬิกาตรงทั้ง สอง วันครับ

ก็ดูกันต่อเลยค่ะเกมต่อชีวิตค่ะ นะครับ

มีความสุขคงจะไม่เชยนะครับที่เราจะกล่าวคำนี้นะครับ

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ทุกวันนี้ป้าดำ

แฟโอวัลตินค่ะขายตัวละ

จ้างก็คือถากหญ้า

ดเอาตังค์ต้องเลี้ยงหลาน

สูงไตระยะแรก
บางวันหาเงินได้น้อยป้าดำก็

ตัวเองไม่เท่าไรอยากจะให้หลานอิ่ม